การแสดงละครนอกแม้ว่าจะมีวิธีการแสดงที่ไม่เคร่งครัด
เน้นการเล่าเรื่องที่ใช้แสดงแต่ก็ยังคำนึงเรื่องการรำ
ซึ่งใช้ท่ารำแบบมาตรฐานตามท่าพื้นฐานของนาฏศิลป์ไทย
และท่ารำแบบง่ายที่เรียกกันว่ารำกำแบ คือท่ารำที่ไม่เน้นลีลา
แต่ใช้สื่อสารภาษากายอย่างการชี้มือ
ส่วนการเคลื่อนไหวท่าร่ายรำก็สามารถแสดงได้อย่างนุ่มนวล
หรือจะกระฉับกระเฉง แสดงสีหน้าอารมณ์ได้ตามบทบาท
เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกและอุปนิสัยของตัวละคร
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน